ท่านผู้ชมครับต้องเตือนกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
น้องหนูด้วยผู้ใหญ่ด้วยนั่นแหละครับ
เรื่องของฟ้าฝนแล้วก็เสาไฟฟ้า
เด็กหญิงวัยเก้าขวบที่โคราชนะครับ
เมื่อวานนี้ฝนตกใช่ไหม ไปเล่นฟุตบอลที่ลานสนามกีฬากับเพื่อน ค่ะ
เป็นสนามกีฬาของหมู่บ้าน

ไฟมันรั่วฮะ ถูกไฟดูดเสียชีวิต
น้องเกลนะครับน้องเกลอายุเก้าขวบนะครับอยู่ป สี่โรงเรียนกุณโนอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา
นี่คุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องร้องไห้แทบขาดใจ
นี่ตอนที่มาอาบน้ำเปลี่ยนชุดให้กับร่างของน้องนะครับ
ก่อนจะรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
คุณแม่ บอกว่าเมื่อวานนี้ ลูกไปเล่นฟุตบอลกับเพื่อนๆสนามกีฬาในหมู่บ้านนะครับ
ที่หมู่สามบ้านสวยตำบลในเมืองอำเภอพิมายที่โคราชช่วงค่ำๆนะฮะ
เป็นช่วงที่มีฝนตกลงมาแล้วมันมีน้ำเจิ่งนองพื้นอยู่อะครับ
ไปเล่นกับเพื่อนเก้าคนนะฮะ อยู่ห่างจากบ้านแค่สี่สิบเมตรนี่ฮะสนามกีฬาตรงนี้นะครับ
คุณแม่ก็พาไปดูนะครับแม่บอกตอนนั้นเนี่ยได้ยินเสียงเพื่อนของน้องเนี่ย
ตะโกนเรียกชื่อน้องเกลนะฮะ บอกเกลถูกไฟดูดก็เลยรีบมาดูกัน
เพราะอยู่ห่างบ้านแค่สี่สิบเมตรเป็นเสาไฟส่องสว่างข้างสนามกีฬา
ตอนมาถึงตรงนี้เนี่ยแม่บอกว่ามือของลูกสาวเนี่ยอยู่ติดกับเสาไฟเลยนะฮะ
เหมือนกับถูกดูดแบบติดจนแน่นอะ คือติดคาไว้แบบนั้นเลยเหรอคะ
แล้วลูกสาวหมดสติไปแล้ว พ่อก็ช่วยปั๊มหัวใจ จนฟื้นคืนสติมา
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลพิมายแต่สุดท้าย ลูกสาวเสียชีวิต
แม่บอกลูกสาวเป็นเด็กเรียนดีนะครับเรียนเก่งมากเกรดสี่ทุกวิชา
เคยบอกแม่ว่าถ้าโตมาอยากเป็นทหารเหมือนพ่อ แต่สุดท้ายต้องมาเสียชีวิต
จนถึงขณะนี้ ยังไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาแสดงความรับผิดชอบ
หรือช่วยเหลือเยียวยา ซึ่งทางครอบครัวอยากให้กรณีของลูกสาวเนี่ย
เป็นเคสสุดท้ายของการสูญเสีย
เรียนดีอยู่ค่ะเป็นเด็กตั้งใจค่ะ เป็นเด็กตั้งใจเรียน
เขาก็บอกเขาอยากเป็นทหารหญิงเหมือนพ่อเขาค่ะพ่อเขาเป็นทหารเนอะ
เขาชอบเล่นกีฬาชอบเล่นฟุตบอลค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะครับก็คือผู้ใหญ่วรัฐยารั้วชัยนะครับ
บอกว่าสนามกีฬาที่เกิดเหตุชาวบ้านเนี่ยช่วยกันสร้างขึ้นมา
เพื่อให้เด็กได้มีสถานที่ออกกำลังกายเอาไว้เล่นกีฬา
ส่วนเสาไฟตรงนี้นะฮะเสาไฟฟ้าเนี่ย
เอาไว้ส่องสว่างเนี่ยสายไฟฟ้าชาวบ้านเขาเดินสายต่อกันมาเอง
ส่วนหม้อแปลงไฟเทศบาลเอามาติดไว้ให้
ขณะนี้ได้แจ้งทางเทศบาลตะบนพิมายไปแล้วให้มาแก้ไข
แล้วหาทางป้องกันไม่ให้มีเหตุซ้ำรอยอีก
โอ้โหแต่แม่ มันต้องดูบ่อยนะ
ค่ะ คือไม่ใช่ว่าต้องรอให้รั่วมีคนเจ็บ ใช่ไหม
มีคนตายก่อนแล้วค่อยมาตรวจสอบแบบนี้มันแก้ไขไม่ทัน
มีหม้อแปลงให้อันนี้กำนันบอกนะผู้ใหญ่บอก
แล้วชาวบ้านเขาก็เลยเดินสายไฟจากหม้อแปลงเข้ามา โยงมาที่เสาไฟฟ้า
ที่เป็นลานกีฬาให้กับเด็กเด็กเล่น แล้วพอไม่ได้ตรวจกันบ่อย ค่ะ
เนี่ยเมื่อวานฝนตกมีน้ำเจิงนอง เด็กมาเล่นฟุตบอลมือไปแตะ
ก็เป็นตัวนำไฟฟ้าชั้นดีเลยแหละแบบนั้นน่ะ